หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่คือแถบบนนี่คือใช่หมดเลยนะคะ
หลากหลายมิติเลยสำหรับเรื่องของลูกเทพนะคะพาคุณผู้ชมไปดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
นอกจากเรื่องของความเชื่อความศรัทธาในตัวลูกเทพแล้วนะคะนอกจากนี้
ก่อนหน้านี้ยังจำกันได้ไหมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังไม่ทันข้ามวันเรื่องของภัยแฝงที่อาจจะมากับตุ๊กตาลูกเทพ
เรื่องของยาเสพติดล่าสุดเจอแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเจอที่จังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นน่าสนใจเช่นเดียวกันตุ๊กตาลูกเทพกลายเป็นคดีอาชญากรรมทางเศรษฐกิจซะแล้ว
เพราะว่าเมื่อวานนี้ตำรวจปรับรามอาทยากรรมทางเศรษฐกิจนะคะ
ลงพื้นที่บริเวณย่านสำเพ็งแล้วก็ย่านบริเวณใกล้เคียงนะคะ
สามารถตรวจยึดตุ๊กตาลูกเทพลูกเทพนำเข้า
แต่ปรากฏว่าไม่มีการเสียภาษีอย่างถูกต้องตำรวจก็เลยก็ยึดเป็นของกลางจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ
แล้วก็ขึ้นเป็นข่าวหน้าหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเวลาเอามาขายขายหลักพันนะพันสามพันห้าพันบางตัวก็แพงเป็นหมื่น
เออแปดพันเป็นหมื่นเยอะแยะเลย
ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เสียภาษีให้ถูกต้อง
ตำรวจเขาก็เลยลงพื้นที่นะคะตุ๊กตาลูกเทพกว่าหนึ่งร้อยตัวเหล่านี้แหละค่ะ

เป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
หรือว่าปอศตรวจยึดจากแหล่งจำหน่ายตุ๊กตาย่านตลาดสำเพ็ง
ศูนย์การค้าย่านวังบุรพาแล้วก็ร้านค้าย่านบางแคร์ค่ะ
ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบนะคะว่า
ตุ๊กตาลูกเทพเหล่านี้เป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศจีน
เพื่อนำมาจำหน่ายในประเทศไทย
ซึ่งจะต้องมีการเสียภาษีนำเข้าให้ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นร้านค้าที่ถูกตรวจสอบปรากฏว่า
ยังไม่สามารถนำเอกสารการเสียภาษีมาแสดงต่อเจ้าพนักงานได้
เพราะฉะนั้นตำรวจเองก็เลยตรวจยึดไว้เพื่อรอการตรวจสอบต่อไปค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกนพวัฒน์อารยางกูลรองผู้บังคับการปอศบอกว่า
ตุ๊กตาลูกเทพที่ในขณะนี้มีความเชื่อว่าสามารถช่วยในเรื่องของการค้าขาย
หรือว่าช่วยในเรื่องของอื่นได้นั้น
จากการเข้าตรวจยึดในวันนี้ก็คือเมื่อวานนะคะ
พบว่าเป็นเพียงตุ๊กตาธรรมดาธรรมดาที่มีคนบางกลุ่ม
พยายามโฆษณาชวนเชื่อว่าเป็นตุ๊กตาศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งถือว่านอกจากไม่เสียภาษีแล้วสิ่งเหล่านี้ถือว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนด้วย

ส่วนวัดวาอารามต่างที่รับปลุกเสกลงอาคมให้กับตุ๊กตาลูกเทพ
ตำรวจเองก็จะลงพื้นที่ตรวจสอบว่ามีการจำหน่ายตุ๊กตาด้วยหรือไม่
เพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือให้ดีนะคะ
มาดูตำรวจแจ้งข้อหาอะไรบ้างกับผู้ที่ไม่สามารถนำใบกำกับภาษีอากรมาแสดงได้
ก็คือตำรวจก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็คือซื้อหรือรับไว้ด้วยประการใด
ซึ่งของที่รู้ว่านำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยการหลีกเลี่ยงภาษีอากร
เหล่านี้นะคะมีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือปรับเป็นเงิน สี่ เท่าของราคาที่รวมอากรแล้วค่ะ
คือผู้บังคับการปอศบอกว่าส่วนใหญ่ตุ๊กตาเหล่านี้ผลิตจากจีน
นำขายนำเข้ามาขายในบ้านเราจริงต้องเสียภาษีนำเข้าตามพรบศุลกากร
แต่ว่าร้านค้าที่ถูกตรวจสอบยังนำเอกสารการเสียภาษีมาแสดงไม่ได้
ตรวจไว้ก่อนแล้วก็บอกกันแบบนี้บอกว่าตุ๊กตาแบบนี้นะครับมูลค่าต่อตัวขายกัน ห้าร้อยถึงห้าพัน บาท
แต่ถ้ามีการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วก็จะเพิ่มราคาอีก ห้าร้อย บาท
คุณเพิ่มมา เป็นแบบตัวเลขศูนย์เพิ่มอีกหลักสองหลักเลย นะ อืม อืม นะ ครั
บาง บางที่เขาบอกว่าขายเป็นหลักหมื่นหลักแสน
ใช่คือบางตัวถ้าเขาบอกว่าแต่งตัวสวยแต่งหน้าสวยผมเผ่าสวย
แล้วก็หน้าเหมือนกับเจ้าของหน้าเหมือนกับคนที่ต้องการซื้อ
บอกว่านอกจากตุ๊กตาเสื้อผ้าแล้วเขาจะมีเครื่องประดับเป็นสร้อย อีกหลาย ๆ อย่าง
แล้วก็มีเหมือนอุปกรณ์อะไรข้างในเป็นเครื่องรางของขลังอะไรอีกสักอย่างข้างในค่ะ
ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็ราคาก็จะแพงขึ้นด้วย
แล้วก็คุณภาพของการผลิตอีกนะ

เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่บริเวณตลาดย่านสำเพ็งนะคะ
ไปตรวจสอบปรากฏว่าตลาดตุ๊กตาลูกเทพคึกคัก
เพิ่งคึกคักประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
มาดูอีกมิติหนึ่งของตุ๊กตาลูกเทพที่น่าสนใจ
พูดไม่ทันขาดคำนะคะหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาออกมาเตือนให้ระวัง
ภัยที่แฝงมากับตุ๊กตาลูกเทพซึ่งกำลังฮอตฮิตอยู่ในปัจจุบันนะคะ
บอกว่าอาจจะมีขบวนการค้ายาเสพติดอาศัยความเชื่อความศรัทธา
ของผู้คลั่งไคล้ตุ๊กตาลูกเทพนำยาเสพติดซุกซ่อนไปกับตุ๊กตา
ปรากฏว่าเจอจริงค่ะเพราะว่าตำรวจเชียงใหม่
ตำรวจภูทรภาคห้าก็มีการแถลงข่าวการตรวจยึดยาบ้า
โดยตำรวจรับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการซื้อขายยาบ้าแล้วก็มีการนัด
อบกันที่บริเวณท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ โดยจะนำมาซุกซ่อนกับตุ๊กตาเด็กผู้หญิง ซึ่งจะใส่ไว้ในกระเป๋าหิ้ว ตำรวจก็ได้ข่าวมาแบบนี้ก็เลยลงพื้นที่ แล้วก็ตรวจสอบบริเวณรอบๆท่าอากาศยาน
พอตำรวจไปถึงก็ปรากฏว่าคุณพบวัตถุต้องสงสัย
ตามที่สายลับแจ้งมาจริงบริเวณ

เป็นกระเป๋าบริเวณโคนเสาของสาลาที่พักภายในลานจอดรถ
ส่วนคนร้ายเองไว้ตัวหลบหนีทัน
เมื่อตำรวจเปิดภายในกระเป๋าฮิ้วเข้าไปดูปรากฏว่า

ตุ๊กตาผู้หญิงจริง
ตุ๊กตาเนี่ยคุณเชื่อไหม
แน่นอกแน่นอกต้องยกออก

เพราะว่าภายในอกมีเรื่องของยาบ้าซุกซ่อนอยู่ประมาณสองร้อยเมตร

นอกจากนี้นะคะตำรวจยังพบหมวกแล้วก็ผ้าอ้อมของเด็กผู้หญิงอยู่ในกระเป๋าอีกด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมีการยึดของเหล่านี้ไว้เป็นของกลาง
แล้วก็ขอภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณรอบที่เกิดเหตุ
เพื่อติดตามตัวผู้ร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งตุ๊กตาตัวนี้เขาก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะ

เป็นเด็กผู้หญิงสีทองสวมสร้อยทองใส่เสื้อยีนทับด้วยเสื้อแขนยาวลายสีส้มน้ำเงิน
แล้วก็สวมกางเกงยีนลักษณะก็เป็นถูกจัดแต่งตัวให้แหละนะครับ